อะแต่นี่ดีกว่าของจริงไม่รู้แบรนด์เนียมจะต้องผ่อนหรือไม่ผ่อน

เฮ้ยแพท
เราดีใจกับนายว่าแฟนนายไม่ไก่กา

วยเคยบอกแล้วหลังจากทำเซอร์ไพรส์คุกเข่า
ขอแต่งงานกับยายแพทย์เนี่ยพร้อมกับเผยว่าตอนนี้ตั้งท้องลูกชายด้วยนะได้สี่เดือนแล้วเนี่ย
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีข่าวแพทย์ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยเนาะ
ราคาคันนี้เกือบแตะเลยยี่สิบล้านบาท
ไว้สำหรับรับส่งแม่แพทย์โดยตรงเลย
เพราะอะไรคุณเพื่อความปลอดภัยแล้วก็คงจะต้องหยุดแว้น
เดี๋ยวรถรถอย่างนี้จะปลอดภัยไงมันเป็นรถสปอร์ต
ต้องวิ่งแบบเป็นหลัก สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะสมฐานะของเครื่องยนต์มัน
ควรจะเป็นรถตู้เปล่าวะ เหรอก็นางมีกันอยู่แล้ว

เดี๋ยวพอเวลามันท้องใหญ่ขึ้นมันก็จะเริ่มอึดอัด ในที่สุดก็นางก็มาบอกว่าไม่ใช่รถนาง

ตอนจะซื้อเนี่ยก็ไม่ได้มีมาปรึกษาอะไรไม่ได้ซื้อเป็นของขวัญให้เรากับลูกด้วย
เพราะซื้อเขามีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วราคาเนี่ยก็ยังไม่ถึงยี่สิบล้านแต่

เราเองก็ไม่ค่อยได้นั่งเวลาไปทำงานก็ยังไปปกติ
ไปกับเลขาผู้จัดการบ้างส่วนเลิกแต่งงานเนี่ย
ทุกวันนี้จนถึงวันนี้นั้นยังตกลงกันไม่ได้เลย
คงต้องรอให้ผู้ใหญ่เนี่ยหาเลิกให้เหมาะสมกันก่อน
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง

แปลกเห็นไหมพี่ว่าทุกวันนี้คนรุ่นใหม่มันไม่แพ้ท้องว่ะ
น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาห้ากิโลแล้ว
มีแอบเครียดต้องใส่เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ขึ้น
ปลอบใจตัวเองว่าเราไม่ได้อ้วนหรอกแค่ท้องเฉย
ช่วงนี้ก็ต้องงดซ้อนมอเตอร์ไซค์หน่อย

สูง ยังจะซ้อนมันจะเขกหัว
สามีว่ายังไม่สามีเนาะเพราะยังไม่แต่งงานกัน
แฟน แฟนนางก็ให้กำลังใจตลอด

มกราคงต้องเริ่มหยุดรับงานบ้างแล้วล่ะ
เพราะช่วงกุมภาต้องคลอดแสดงว่านางจะรับ

ก็ส่วนใหญ่พิยดาก็รับจนจะคลอด
แต่พรุ่งนี้กว่าจะท้องใหญ่ก็นู่นแหละ ถูก
ดูไม่ออกพี่ยดาก็ไม่ได้ใหญ่เนอะเดือนที่หกไปแล้วอะถึงจะใหญ่
ท้องสาว ถูกป่ะอะ
อีกกรณีหนึ่งว่าคุณโตโน่เนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่สนิทกันแล้ว

เพราะเมื่อก่อนตอนไปออกรายการด้วยกัน
แต่พอวันหนึ่งเรามีครอบครัวเขาก็ปล่อยให้เรามาใช้ชีวิต
ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกดีด้วยกันเหมือนเดิมนั่นแหละยังติดตามข่าว
ถ้าวันหนึ่งพี่โตโน่มีแฟนเราเองก็พร้อมจะซัพพอร์ตหรือสนับสนุน
ถ้าได้เลิกแต่งงานเมื่อไหร่เขาจะไปเชิญโตโน่ด้วย

ก็คือคนที่แบบว่าทำไมมันเหมือนว่าแรงน้ำใจกันขนาดนี้
เพราะว่าคนก็ไปสัมภาษณ์โตโน่ว่าเดี๋ยวหลานออกมาจะเอาของไปรับขวัญไหม
โตโน่คงไม่ครับไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
มันก็พูดตรงหรือเปล่า ก็มโนกันไป แฟนๆคลับก็รู้สึกแบบ
เสียใจทำไมพี่โตโน่พูดอย่างนี้ ก็อย่างเงี้ยดู

ก็ไม่สนิทกันนะยังไงล่ะ

สายงานเขาก็ไม่ได้แบบทำงานด้วยกันแต่ว่ามันเกิดกระแสคู่จิ้นขึ้นมา
เขาก็คุยกันในระดับที่แบบเฮ้ยออกงานกันไหมอะไรแบบนี้
ก็ขนาดแตงโมที่สนิทกันเขาก็ยังนี่เลย ก็แพทย์
นั่นเขาเป็นผัวเมียกันมาก่อนหรือเปล่าอีบ้า
เอาเหรอคะผัวเมียเหรอคะ นี่ เออเอา
ใช่ไหมจะไม่ใช่ อะงงไหมเนี่ย เออใช่เออใช่